คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ
พาลงใต้ไปที่สุราธานีไปเจอกับหินสองก้อนที่มันรูปร่างประหลาดประหลาดซะเหลือเกิน
เห็นแล้วมันชวนให้นึกถึงอะไรบางอย่าง
ก็เลยไปตั้งชื่อว่าเป็นหินลูกหินหลานให้มันสอดคล้องกับหินคู่ชื่อดัง
หินตาหินยายที่เกาะสมุย
ส่วนนี้ที่หินที่บอกว่าเป็นหินประหลาดคุณผู้ชมครับ
โอ้โห นี่หินจริงนะ

ไม่ได้ตัดแต่งมาแต่ประการใดเลยครับ
ใช่แบบที่เขาไปทำเครื่องรางของขัง

ไม่ใช่ นี่เป็นไงล่ะมันประหลาดไหมล่ะ
เขาบอกว่าตั้งโชว์อยู่ในร้านอาหารเพลิน
อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ก็สร้างความแปลกตาแปลกใจแล้วครับ
มันลักษณะคล้ายกับหญิงชาย

คุณผู้ชมอยากรู้หน้าตาเป็นไงดูภาพ

แล้วมันก็ใกล้เคียงกับรูปร่างของหินตาหินยาย
เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเกาะสมุย

เจ้าของร้านแล้วก็เจ้าของหินรูปร่างประหลาดนี้
ก็เล่าว่ารูปร่างของหินสองก้อนนี้

แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเนี่ย
มอบให้มาเมื่อสิบปีก่อนนู่นแหละครับ

ในอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราธานี
ซึ่งตั้งแต่ได้หินทั้งสองก้อนนี้มา
ก็ทำให้การค้าขายเจริญรุ่งเรืองเขาเชื่อแบบนั้น
ไปลองฟังเสียงเจ้าของ เขาดูนะครับ ค่ะ
ก็น่าสัจจันทร์เพราะว่ามันค่อนข้างจะเชื่อจริง

เขาบอกว่าพอได้มาแล้วเนี่ยการค้าขายเขาก็เจริญรุ่งเรืองว่าแบบนั้น

ก็เป็นหลานของตากับยาย
ให้มันสอดคล้องกันกับหินตาหินยาย
เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเกาะสมุยที่จังหวัดสุราธานี
เขาบอกว่าเคยมีคนมาขอซื้อนะหินคู่นี้
ราคา แปดหมื่น ไม่ขายครับ

ไม่ปฏิเสธตั้งแต่ เก้าหมื่น แล้ว เพิ่ม

ขายครับเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าอยู่กับเขาแล้ว
เขาจะทำมาค้าขึ้นเจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับ
นี่เป็นเรื่องราวของความเชื่อแล้วก็เป็นอะไรแปลกแบบนี้
มีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะ